จีนบุรีกันบ้างนะคะ มีหนุ่มคลั่งคนหนึ่งโอ้โหทำร้ายร่างกายพ่อแม่ที่เป็นพ่อแม่แท้ๆแล้วเขาอ้างตัวด้วยพี่ก๊อฟเขาบอกว่าเขาเป็นพระราชา เวลาจะคุยกับเขาเนี่ยต้องคุยคำราชาศัพท์นะคะ ตำรวจเข้าไปต้องเจรจาแบบคำราชาศัพท์ไม่เช่นนั้นเนี่ยระงับคลั่งไม่ได้ลองดูค่ะ โอ้ อืม
เมื่อก่อนมันเป็นมายังไงความเป็นไทยเป็นยังไง แล้วแม่เขาพูดแบบ
นี้เราสำนึกหรือว่าเราอยากจะ เราอยากจะไป เออกูสำนึก

ตัวไหม ไม่ไป เออทีมาเยอะๆได้รู้ พยานเยอะดีกูตีแม่ทำไม เรากล้าพูดเต็มปากกันนะ
มาตีแม่โดยเฉพาะเลย แม่ ตีทำไมอะ เขาอยากตีตีเมื่อไหร่
โอ้โหฟังแล้วก็หัวจะปวดแทนตำรวจนะคะ

คำราชาศัพท์ไปย้อนดูอดีตได้เลย

จังหวะบางช่วงบางตอนที่ผู้สื่อข่าวกำลังถ่ายไว้

ปรากฏว่าเขามีบางช่วงบางตอนขอโทษนะคะ

คือด่าพ่อคำหยาบที่แบบออกอากาศไม่ได้จริง

โอ้ยลูกทรพีหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สพระบอกไผ่ค่ะ
ตำรวจเข้าคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นพระราชา
ทราบชื่อคือนายธานีวัยยี่สิบหกปีนะคะ
เขามีอาการหลอนทำร้ายร่างกายแม่
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนนะคะ
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานอยากให้ไปบำบัด
เจ้าตัวบางช่วงบางตอนก็ขัดขืนการจับกุมด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโอ้โหตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากคุณแม่
คุณผู้ชมรู้ไหมหัวอกคนเป็นแม่
ลูกคลั่งเนี่ยมันบีบหัวใจแล้วหนึ่ง
แต่ลูกจะทำร้ายพ่อแม่ตลอดนี่โอ้โหทรมานจิตใจเหลือเกินนะคะ
คุณแม่คือนางแสงอรุณวัยห้าสิบสามปีเธอแจ้งตำรวจให้มาจับลูกเลยนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยเนี่ยค่ะคือมือบวมมือช้ำหมดเลยอะพี่ก๊อฟ
คือแบบโดนลูกชายทำร้าย
คุณแม่โดนลูกทำร้าย

ใช่ค่ะแล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ย
ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยมีอาการไม่เกรงกลัวใคร
ท้าทายกฎหมายเดินวนเวียนไปมากลางหมู่บ้านแล้วต้องพูดคำราชาศัพท์นะคะ
ต้องคุยด้วยความประนีประนอมอยู่เป็นเวลานานพอสมควรนะคะ
จนกระทั่งสามารถที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็สงบสติอารมณ์นำตัวไปโรงพักได้
ทีนี้ด้านของเพื่อนบ้านค่ะผู้สื่อข่าวเลยลองถามเพื่อนบ้านดูบ้าง
เพราะว่าโอ้โหเห็นพฤติกรรมของตัวนายธานีทำร้ายแม่ประจำเลยใช่ไหม
นี่คือเพื่อนบ้านเขานะคะนางศรีนวล
นางศรีนวลเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ
บอกว่าตัวนายธานีเนี่ยโอ้โหเป็นอันทภาณเลยนะ

ออกบ้านนั้นบ้านนี้เป็นประจำแล้วก็เคยกระโดดเข้าบ้านของเธอด้วย
บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เปิดประตูให้
ก็จะมาทุบมาตีกระจกบ้านเพื่อนบ้านเดือดร้อนเสียหายนะคะ
ที่เพื่อนบ้านเองก็มีลูกเล็กเด็กแดง
มีคนสูงวัยอยู่ในบ้านเพียบเลย
บางทีเนี่ยมีข่มขู่ด้วยบอกว่าจะยิงให้หมด
ข่มขู่แบบนี้เพื่อนบ้านเขาก็กลัวเหมือนกัน
นี่คือพฤติกรรมพฤติการของนายธานีนะคะ
ทีนี้อาการแบบนี้มันเป็นมานานหลายปีค่ะ

กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยไหนจะชีวิตทรัพย์สินต่าง
นอนก็ไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตรอกตรอยตอกซอยบริเวณบ้านอื่นๆเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหผวากันทั้งหมดเลย
ลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ ก็กลัวค่ะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับมันมีแต่คนแก่เนาะคนแก่กับเด็กผู้ชายก็ไม่มี ก็ยังว่า อยากแบบรักษาเขาหายก็กลัวอยู่ไม่ได้ กลัวจริงๆ ถ้าไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหายแล้วกลับมาเนี่ย จะคิดยังไงฮะ คิดหนักอยู่ค่ะ คิดหนักเลยตอนนี้เราจะอยู่ได้ยังไงซอยนี้

เขาก็ไปเป็นบางครั้งแต่ไม่เหมือนซอยนี้

ผมว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกเหมือนคุณป้า

ถ้าบำบัดเสร็จกลับมาอยู่ในชุมชนคุณป้าคิดยังไง

ไหนจะพูดคำราชาศัพท์ไหนจะขู่ยิงชาวบ้านชาวช่องแบบนี้
ระงับตัวควบคุมตัวไปบำบัด
แล้วก็ต้องใช้เวลาบำบัดนานเพราะว่าอย่างนักจิตวิทยาบอกว่า
คนที่มีอาการคุ้มคลั่งในระดับที่รุนแรงแบบนี้
ใช้เวลารักษาร่วมปีด้วยกันนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไป
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลจิตเวชในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
ก็หวังว่าจะบำบัดรักษาให้หาย
เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวแล้วก็ชุมชนต่อไปนะคะ
ใช่ครับ คนที่ป่วยลักษณะแบบนี้มีเยอะ
คุณผู้ชมต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ